เปรียบเหมือนลบรอยชอบบนกระดาษ
โปรดจงรักเขานานๆ
ลืมฉันเสียเถิดไก่จ๋า ถูกไหมถูกไหม ยังไม่รู้ยังไม่บอกเดี๋ยวจะเฉลยแบบจริงจังอันนี้ยังไม่รู้ว่าร้องถูกหรือเปล่า
แต่มีความทุรักทุเรเหมือนกัน นะ มัน

หายแล้ว ขนาดหายแล้วยังเป๋ไปเป๋มาเลยอะ ครับ
เดี๋ยวอย่างนี้จะใช้วิธีเฉลยแบบในเกมจริง
คุณป่าหัวใจจะเบิกบานกว่านี้ถ้าคุณป่าเฉลยแล้วร้องได้ทุกคำ
เพื่อลบคำสบประมาท
ว่ามาแล้วร้องเพลงแรกตกรอบเลย

เอาเลยไหม เอาเลยครับ

คุณแปร ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
และเพลงที่

คุณแปร ร้อง
ได้ครับ
อันนี้เราให้กรรมการตรวจสอบจริงๆเลยว่า ค่ะ
เนื้อเพลงผิดบ้างไหมไม่ผิด
วันนี้เราก็ให้โอกาสนะฮะนักสู้ชีวิตของเรานอกจากที่จะมา
สอบถามข่าวคราวติดตามถึงเรื่องว่า
จบจากรายการของเราไปแล้วชีวิตเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร
เราก็มีโอกาสได้มาพูดคุยมีโอกาสได้มา
ให้เขาได้ระบายในสิ่งที่เขาเคยรู้สึกไป

เราก็สามารถมีสิ่งที่เราอยากจะทำได้
ประสบความสำเร็จได้นะครับเราก็ขอบคุณพี่แปรมาก
แล้วก็ขอให้กิจการไม่ว่าจะเป็นกิจการฟาร์มไก่
หรือว่าซ่อมเล็กน้อยเนี่ย
ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับผมครับผม

ที่มาให้พวกเราได้มีรอยยิ้มมาให้พวกเราได้มีความสุข
และมาเล่าเรื่องราวหลังจากออกรายการของเราไปแล้ว
ทำให้รู้ว่าแหมคุณผู้ชมที่ดูอยู่
ช่างมีน้ำใจที่งดงามเหลือเกินค่ะ
ใจดีเหลือเกินกรุณาเหลือเกินนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามรายการของเรา

ขอบพระคุณค่ะพี่แป๊ะ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
อีกคนนึงค่ะที่กำลังจะมาต่อจากนี้เป๊กบอกเลยว่า
ก็เป็นที่ตราตึงใจในรายการของเราเหมือนกัน
ตาตึงใจสำหรับคุณผู้ชมเหมือนกันเพราะว่า
ท่านนี้เรียกได้ว่าเป็นคนดีและคนซื่อจริงเลยซึ่งหายาก
เป็นคนที่เรียกว่าไม่มีพิษไม่มีภัยไม่มีพิษสงฆ
ไม่เคยคิดร้ายกับใครมีหัวใจที่เรียกว่าเป็นคนที่ซื่อ
ค่ะ ถ้าเอ่ยย้อนกลับไปเป๊กว่าคุณผู้ชมน่าจะจำได้
พี่ช้างที่อยู่กับคุณแม่ที่คุณแม่เป็นนักมวย
แล้วคุณแม่มีปัญหาสุขภาพไม่สามารถเดินเองได้
พี่ช้างเนี่ยดูแลแม่ทั้งหมดนะไม่ว่าจะอาบน้ำหาข้าวเช็ดเนื้อเช็ดตัว
และที่บ้านเนี่ยก็เรื่องด้วยไม่ค่อยมีสตางค์อะไรค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นรั้วสังกษีมันก็ผูกพังไปตามตามการเวลาของมันนะคะ
แล้วก็อยากได้สร้างห้องน้ำใหม่ให้คุณแม่
เพราะว่าคุณแม่เนี่ยใช้ห้องน้ำลำบากต้องใช้กระติกกันนะคะ
วันนี้เป๊กมีภาพชีวิตที่หลังจากออกรายการร้องได้ให้ล้านไปแล้ว
ชีวิตของพี่ช้างและแม่เปลี่ยนไปยังไงบ้างไปดูภาพชีวิตกันก่อนค่ะ

ผมเคยออกรายการร้องได้ให้ล้านเมื่อเดือนกรกฎาปีที่แล้วครับ
ก็ประทับใจครับคือเราได้เงินมาทำบ้าน

ต้องเอากระป๋องมารอน้ำครับ

ได้เงินมาเราก็เอามาทำเสาใหม่ครับ

เราลื้อหมดเลยแล้วเราก็ทำใหม่หมดเลย

แม่ก็ภูมิใจมากครับที่ผมทำได้
ก็อยากขอบคุณร้องได้ให้ล้านครับ
ที่ให้โอกาสชีวิตไอ้หนุ่มโรตีสายไหม
ได้ไปร้องเพลงได้เงินมาทำบ้าน
ขอบคุณครับที่ให้โอกาสผมครับ
เอาครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูบ้านที่ผมทำใหม่นะครับ

เราออกงานเยอะแล้วก็เราออกทีวีมา

ป้ายเป็นของตัวเองก็เลยทำมาครับ

แล้วก็เอาไปติดตามแถวร้านค้าครับ
ครับนี่ก็คือแม่ของผมครับมาลัยครับ
ที่ไปออกทีวีร้องได้ให้ล้านมาครับ
แม่ภูมิใจที่สุดคือทำบ้านครับ
ไม่ต้องรั่วแล้วเขาอยู่หลับนอนสบายครับ

แต่ตอนนี้ก็ทำประตูใหม่แล้วครับ
แล้วก็ทำชักโครกใหม่ครับส้วมครับ

แม่ก็ยังกระโถนเหมือนเดิมครับ
เพราะตอนจะเข้าห้องน้ำมันลำบากครับ
ขยับขยายมันลำบากมันไหลเลยครับ

ได้เห็นตัวเองออกทีวีก็ภูมิใจมากค่ะ
แม่เดี๋ยวจะพาไปออกทีวีด้วยนะ

Nah, ลูกไม่ละกรุบ

กับแม่เนี่ยเขาจะต้องมีคารมปะทะกันไง

พ่อค้าโรตีสายไหมหัวใจสู้

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

พอเวลาอะไรมันดีขึ้นเนี่ย
มันมีเขาเรียกว่ามีรัศมี
มันมีประกายอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกได้
มากับคุณแม่แน่นอน

คุณแม่มาลัยแล้วก็มีเพื่อนคุณติ่งนะครับ

สวัสดีครับ
ช้างสิ่งที่เราเราควรยินดีวันนี้นะคะ

คุณแม่มาลัยเนี่ยมาเดินไม่ได้
มาครั้งนี้ใช้วอคเกอร์แล้วเดินเองได้
ยินดีกับคุณแม่ด้วยนะคะคุณแม่

หลังจากที่พี่ช้างไปหายาต้มยาหม้อยาฝังยาปลูกอะไรไม่รู้อะ

สุดท้ายอาการดีขึ้นเพราะว่าอะไรพี่ช้าง

เราทำบ้านแล้วก็ทำห้องน้ำให้แม่

ผมว่าถ้าแม่อยากเห็นแม่ต้องเดินไปดูเอง

ก็เนี่ยวันนี้เห็นเดินแล้วเดินคล่องด้วยนะครับคุณผู้ชม
ทำได้แล้วผมก็ไปปุ๊บก็มีคนรู้จักเยอะงานการก็
มีคนรู้จักแล้วเด็กก็มาขอลายเซ็น

รูป ครับ ผมนี่มีมีแฟนคลับเป็นล้าน
ไปที่ไหนไปที่ไหนไปโลตัส
เว่นแม้กระทั่งไปกินก๋วยเตี๋ยว กำลังกินอยู่ พี่พี่ กำลังกินอยู่ ผม ชีวิตไม่ เหมือนเดิมอีกต่อไป กำลังกินอยู่ โอ้ย
ออกทีวี ถ่ายลง ถ่ายลงถ่ายรูป ปั๊บ จอด รถ
ของไม่ต้องขาย โอ้โหหัวอกอันเดียวกันเลย แล้วเขาก็เขาก็อุดหนุน ปฏิเสธลำบากเราก็ปฏิเสธไม่ได้
วันนั้นก๋วยเตี๋ยวไม่ได้กินอืด ตายตาย ตายหันไปทีเส้นอืด กินไม่ได้แล้ว มันตื้นตันใจ เออดีอะ โอ้ยโรตีสายไหมนี่ยังขายอยู่ใช่ไหมพี่ช้าง

เผื่อคนใน ยกเว้น ทีเดียวทีเดียวทีเดียว

นี่ครับอุปกรณ์

แล้วทราบมาว่าตอนนี้คุณคุณช้างเนี่ย

ก็ชอบร้องเพลงแล้วก็แต่งด้วยครับ

แต่งให้กี่เพลงคะคุณติ่ง ก็

แต่ว่าเน้นเพลงแรกเพลงเดียวครับ

ทำไมต้องเป็นเพลงนางฟ้าที่รอคอย

แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งอะ

เขาก็แอบเออวันไหนไม่มาซื้อ

พูดขนาดนี้อยากฟังเพลงแล้วอะพี่ช้าง

อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเอาไปเก็บได้ป่ะคะ

พบกับบทเพลงจากคุณช้างนักร้องหน้าใหม่
ในเพลง นางฟ้าที่รอคอย

อยากหยุดหัวใจเอาไว้ที่เธอ
แรกเพียงพบเจอก็เพ้อหวั่นไหว
เหมือนคนกำลังใกล้ตาย
สุดท้ายก็ฟื้นคืนได้
ด้วยเธอเป็นยาใจให้มีพลัง
รอมาแสนนานนางในความฝัน
เธอคือคนนั้นสวรรค์ส่งมา
งามพร้อมทั้งกายและใจ
รู้ไหมเธอเหมือนนางฟ้า
ตกลงสู่โลกาให้มาเปื้อนดิน
เธอคือคนที่ใช่
หัวใจค้นหามานาน
อยากอยู่เคียงกันทุกๆชาติไป
จะดูแลถนอม ไม่ยอมให้เธอเสียใจ
สิ่งที่พูดออกไปล้วนเป็นความจริง
ขอฝากหัวใจไว้ให้กับเธอ
จริงใจเสมอไม่ยอมห่างไกล
จะมั่นคงในรักเดียว
และไม่แลเหลียวหญิงใด
เธอคือคนสุดท้ายที่ใจเฝ้าคอ
เธอเป็นนางฟ้า
ที่ใจเฝ้าคอย ร้องได้ให้ล้าน
สู้ชีวิต